คุณผู้ชมคะเราไม่ได้พูดถึงลุงพลกันสักพักใหญ่นะคะ

ลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่น้องชมพู่ที่เสียชีวิตปริศนาบนภูเหล็กไฟนะคะ

ครับถ้าพูดถึงลุงพลก็จะมีอยู่กลุ่มคนสักกลุ่มหนึ่งที่จะอยู่ใกล้ใกล้กับลุงพลตลอดเวลาเป็นข่าวนะ
คนนี้เป็นคนที่ผลักดันลุงพลทำให้มีงานมีอะไรในวงการบันเทิง

ที่ต้องพูดถึงก็เพราะว่าคุณอุ๊บกับลุงพลที่ไปไหนมาไหนกันบ่อยออกงานด้วยกันเชิญลุงพลไปงานเขาเขาแตกคอกันหรือเปล่า

แต่ข้อความนี้ไม่ได้ระบุถึงลุงพลตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไรว่าจะไปเกี่ยวอะไรกับลุงพล
ก็เห็นไปอะไรนะทำพิธีบูชาพญานาคอะไรหน้าบ้านลุงพลอะไรใช่ไหม

เพราะมีคนประกาศถอนตัว
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะลุงพลหรือเปล่า
แล้วก็บอกอีกว่าเรื่องนี้หมอปลากับคุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลาก็รู้เรื่องดี
รู้สึกเสียดายนะเพราะว่าเตรียมงานทุกอย่างเอาไว้แล้ว
คนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทะเลาะอะไรกันกับลุงพลไหม
หรือว่ามีอะไรไม่ถูกใจกันอะไรยังไงหรือเปล่า

แฟชั่นฉันจัดได้แต่คนเทคือใครก็ไปไปไปไปสรุปเอาเอง
ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เลยเกิดความสงสัยว่าใช่ลุงพลหรือไม่
เป็นเครื่องหมายคำถามนะยังไม่ได้ฟันทงนะ
ว่าคนที่คุณอุ๊บวิริยะพูดถึงเนี่ยใช่ลุงพลหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเราให้คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิง
วีดีโอคอลคุยกับพี่อุ๊บวิริยะหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นพี่อุ๊บ

ต้องเอาแบบชัดพี่อุ๊บเขาก็ไปทำบุญที่อำเภอศรีชน
พี่อุ้มน่าเครียด นครศรีธรรมราชน่าเครียดเลยนะคะอาจจะไม่ได้แต่งตัวเต็มเหมือนเมื่อสักครู่นี้ด้วย
แต่งตัวสบายหน่อยไม่ได้มีตังหู
อุ๊บบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโกรธมากจริง
ขอไม่ร่วมงานกับลุงพลอีกแล้วค่ะ

ยืนยันค่ะว่าเกี่ยวข้องกับลุงพลค่ะ

ว่าตกลงมีอะไรกับลุงพล ฉันฉันโกรธมากไม่เคยโกรธใครมากอย่างนี้อยู่ๆมาเทได้ไงไม่รับไม่รับผิดชอบงานไม่เป็นมืออาชีพ

หน่อยได้เทกับยกเลิกเป้าหมายเดียวกันไหมครับ

เราช่วยคนได้ใจอะก็สอนตลอดเวลา
คนเรามีขึ้นมีลงเวลาขึ้นแล้วอย่าหลง

จะจะเดินทางมาหาหมอปลาฉันกล้า
กล้ามาสาบานต่อหน้านักข่าวกับวัดพระแก้วเลย

แล้วคนก็มาด่าอยากอยากให้คนที่ที่ด่า
แยกแยะหน่อยนะใช้สมองคิดกินข้าว

อย่าหลงรูปจูบลม

อย่าทิ้งคนที่ร่วมสู้อยู่
เคียงข้าง อย่าลืมคนที่ร่วมสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ
อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อได้ดีจำไว้โครงการนี้
นี่นะคะก็พี่อุ๊บวิริยะบอกว่าเหมือนกับมันมีปัญหาเรื่องของการทำงาน
เทงานก็คือไม่ยอมทำงานตามที่ตกลงกันไว้ลูกค้าก็คือผลิตภัณฑ์กาแฟยี่ห้อหนึ่งประมาณแบบนี้
หมอปลามือปราบสัมภเวษีซึ่งเหมือนกับว่าขอเป็นคนกลางในเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ลุงพลจะไปหาที่บ้านที่จังหวัดเพชรบุรี
ก็เดี๋ยวจะใช้โอกาสนี้พูดคุยกับลุงพลเกี่ยวกับเรื่องของความไม่เข้าใจกันระหว่างลุงพลกับพี่อุ๊บวิริยะ
ซึ่งความจริงหมอปลาบอกว่าผมก็พอจะรู้อยู่บ้าง
แต่ก็อยากจะให้ทั้งคู่ถอยกันคนละก้าวปรับความเข้าใจ
นึกถึงวันแรกที่รักกันช่วยเหลือกันจะดีกว่า
ผมคิดว่าน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดมากกว่า คงไม่มีเรื่องการแย่งงแย่งงานอะถ้าความคิดผมนะผมอยากจะฝากถึงลุงกับพี่อุ๊บว่า ช่วยแยกแยะหน่อยเถอะว่างานคืองานเรื่องส่วนตัวคือเรื่องส่วนตัวอย่าให้งานเนี่ยมาเสียเพราะเรื่องส่วนตัวเพราะแค่เราไม่เข้าใจกัน ถ้าวันนี้พี่อุ๊บไม่กลับมาหมอปลาจะเดินหน้าเรื่องของคิวงานให้ลุงพลต่อไหม
คือผมไม่มีหน้าที่เป็นคิวงานผมมีหน้าที่แค่ไล่ผีอย่างเดียวนะครับ
จะฝากบอกนะว่าผมไม่เกี่ยวกับทีมงานลุงพล
ผมยังหวังนะครับว่าพี่สองคนจะกลับมาสามัคคีกันเมตตา
ซึ่งกันและกันคำขอโทษไม่ได้ทำให้ใครตาย
แต่คำขอโทษมันจะทำให้เราสองคนเนี่ยยิ่งเข้าใจและเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ

ก็เป็นประเด็นระหว่างพี่อุ๊บวิริยะกับลุงพล
มันก็มีลักษณะเหมือนกับบุคคลที่สามเพิ่มเติมมาด้วยที่มันทำให้เกิดปัญหา
ลุงพลเองอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นเอาไว้แบบนี้นะคะ
บอกว่าพอเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาแล้วก็ไม่อยากจะให้เกิดเรื่องกินแหนงแคงใจกัน
เพื่อความสบายใจก็เลยตัดสินใจเบรกงานทั้งหมดที่ติดต่อผ่านทางคุณอุ๊บวิริยะเอาไว้ค่ะ
แต่ก็ยังถือว่าคุณอุ๊บเป็นผู้มีพระคุณยังเป็นคนที่รู้จักกันอยู่
ยืนยันว่าที่ผ่านมามีผู้หวังดีทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะคุณ
หมอปลาหรือใครก็ตาม ก็ถือว่าเป็นคนหวังดีแต่ยืนยันว่าไม่ได้มีใครเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการตัวจริงของลุงพลคือป้าแตนภรรยาของลุงพลก็เป็นทั้งผู้จัดการ
เป็นทั้งคนดูแลเรื่องการเงินคนเดียวเท่านั้นลุงพลก็ย้ำมาแบบนี้นะคะ
หมอปลาก็เลยบอกว่าวันที่เก้าธันวาคมจะไปที่มุกดาหารไปติดตามความคืบหน้าคดีน้องชมพู่
จะไปถามตำรวจว่าคลิปที่ให้ไปได้ฟังหรือยังเรียกคนที่อยู่ในคลิปมาสอบสวนแล้วหรือยัง
ยืนยันว่าในส่วนของหมอปลาเองจะตามนะคะเรื่องของคดีของน้องชมพู่
เพราะว่าทุกคนก็ยังอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่กันแน่
ก่อนหน้านี้มันก็มีเรื่องพญานาคอะไรที่หน้าบ้านลุงพลแล้วเปิดบัญชีรับบริจาคอะไร